คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้จะพาไปดูคู่รักคนดังเขาซัพพอร์ตกันหน่อย

ดีซัพพอร์ตหมดไม่สนว่าจะเป็นเรื่องอะไร
ล่าสุดหนุ่มป๊อกเขาปล่อยซิงเกิ้ลใหม่ก็มาดิครับ
จะเป็นยังไงบ้างไปติดตามกันค่ะกับช่วง
พูดถึงคู่รักที่ support กันดี

ป๊อกมากกี้ นี่นี่

เขาพากันไปเต้นโคฟหน้ามหาวิหารมิลานไปเลย

เมาก็เมาอีกแล้วยังไม่อยากจะขับ
เธอโทรมาอีกแล้ว อย่าปิดโทรศัพท์
ก็มาดิครับ อีกเพลงหรือเปล่า ก็มาดิครับ
เออ ก็มาดิครับ
จะที่ไหนยังไงก็จัดให้นะคะเออ
สมแล้วแหละที่เป็นคู่รักนักซัพพอร์ต

ง